คุณผู้ชมฮะช่วงนี้ของก็แพงแพงโจรก็อลวาดนะฮะ
นี่โจรหน้าหล่อคนหนึ่งมาขโมยของในซุปเปอร์
เอาไปเยอะเลย ผิวพันธุ์ดีเขาบอกหน้าตาสะอาดสะอ้าน
แต่งตัวก็ดูดีแต่อย่างว่าคนเราตัดสินกันที่ภายนอกไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าเจ้าของร้านเนี่ยแหละที่ร้านสะดวกซื้อพนักงานเองก็สงสัย
ผู้จัดการร้านก็สงสัยว่าทำไมช่วงนี้ของมันหายบ่อย
ใช่ฮะ นะก็เลยจับตาดูเป็นพิเศษค่ะจนมาเจอรอบนี้ล่ะค่ะ
คือก็แจ้งเจ้าหน้าที่นะคะเพราะว่าตำรวจสภเมืองตาก
หลังจากได้รับแจ้งจากผู้จัดการร้านสะดวกซื้ออยู่ที่ไหน
ที่ตำบลน้ำรึมอำเภอเมืองจังหวัดตาก ไปถึงค่ะ ปรากฏว่าไปเจอผู้ชายคนนี้ค่ะ ครับ
อย่างที่บอกหน้าตาดี ใช่สวมเสื้อยืดอ่า หน้าตาดีนะคุณ
กางเกงสีดำบุคลิกภาพก็ดีแต่งตัวก็ดี พกถุงผ้าสีดำแล้วก็สีเขียวมา ครับ
แล้วในตัวเนี่ยแหละค่ะเขาบอกว่ามีสิ่งของที่อยู่ในร้าน
เป็นส่วนหนึ่งที่จ่ายเงินอีกส่วนหนึ่งขโมยเอาและซุกซ่อนปะปนอยู่ด้วยกัน
ผู้จัดการร้านบอกว่าที่ผ่านมาสินค้าหายบ่อยเหลือเกินเลยเฝ้าติดตามพฤติกรรมคนที่สงสัย
จนกระทั่งผู้ชายคนนี้ทำทีเข้ามาค่ะและเหมือนจะมาซื้อของ
หยิบฉวยเอาสินค้าเนี่ยซ่อนลงไปในกระเป๋าผ้าแบบเนียนๆ
แล้วเอาส่วนหนึ่งมาจ่ายตังค์อีกส่วนหนึ่งไม่จ่าย
แต่พนักงานเขาเห็นอยู่ตลอดเวลาว่าหยิบอะไรใส่ลงไปบ้าง
ก็จำนวนด้วยหลักฐานล่ะค่ะยอมรับเลยค่ะเจ้าตัวบอกเอาไปจริง
ยินดีจ่ายค่าปรับแล้วขอไม่ให้เอาเรื่องได้ไหม
บ้านนี้มันหายมาเป็นเดือนแล้วแล้วหาสาเหตุไม่เจอแล้วเพิ่งจะมาขอกล้องเจอ ค่ะ ที่โรงพัก เดี๋ยวต้องไปคุยที่โรงพักนะ ไป อ๋อ นะฮะ
ก็ทีนี้ก็ต้องโดนจับไปดำเนินคดีแล้วฮะแม้จะหน้าตาดีก็ตาม
แต่ว่าคุณเป็นขโมยเป็นโจรในยุคของแพงแบบนี้นะครับ

ทีนี้ตำรวจก็ควบคุมตัวค่ะแล้วก็ให้ผู้จัดการร้านเนี่ย
ไปในฐานะผู้เสียหายต้องไปสอบสวนกันให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายแล้วค่ะ
ถึงแม้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะยอมชำระค่าปรับนะ
ก็เดี๋ยวก็ต้องดูว่าทางฝั่งผู้จัดการร้านเขาจะยอมได้ไหม ครับ